แล้วส่วนประกอบหลักที่ต้องใช้ก็คือมะนาว
วันนี้จะพาไปดูมะนาวยักษ์
ที่จังหวัดพยาวเขาบอกขนาดเท่าหัวคนนะ

คือมันคือมะนาวยักษ์ไงคุณ

คือเห็นใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ส้มโอ
ไม่ใช่อะไรเลยนะมันคือมะนาวจริงนะ

ลูกมันอาจจะผิวแบบขลุขระขลุขระเป็นปุ่ม

แต่มันคือมะนาวสีทองยักษ์นะคะ
ขนาดเอาจริงเท่าหัวคนนั่นแหละ

คุณพี่คุณพี่คู่ซีเมืองพยาว

คือมะนาวใหญ่มากนะแล้วลูกนึงอะ
ราวหนึ่งถึงสองกิโลกรัม

เขาก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะคะ

ป้ามุกเจ้าของบ้านอยู่ในพื้นที่บ้านตำเหล้านะคะ
ตำเหล่านะคะหมู่สองตะบนท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

เป็นเจ้าของมะนาวไซยักษ์เนี่ยแหละค่ะ

เอาเมล็ดพันธุ์จากไต้หวันเอามาปลูก
จากไต้หวันเหรอ ใช่แล้วก็ปลูกแล้วมะนาวเติบโตมา
มันออกดอกออกผลเต็มต้นไปหมดเลย
ชาวบ้านในระแวกนี้ก็พากันมาดูด้วยความแปลกอกแปลกใจ
แล้วตื่นตะลึงมากนะคะเพราะว่ามะนาวผลใหญ่มาก
ไม่เคยเห็นแบบนี้ คือเนี่ยเจ้าของคุณมุกเนี่ยเขาบอกเขา

ดูดูมือผู้หญิงที่ถืออยู่นะคุณนะเต็มมือพี่มุกเขาเลยเห็นไหม จริง
แล้วก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้ามาเหมาซื้อทุกปีด้วย
แล้วมะนาวไซสยักษ์เนี่ยนะข้อดีมันก็คือ
คือน้ำมะนาวมันเยอะมาก
คือลูก ขนาดนี้น้ำมันจะขนาดไหนคุณคิด ดู น้ำมะนาวเยอะเหรออะงั้น ขอดูข้างในหน่อย
แล้วเขาบอกว่าน้ำมันเยอะและไร้เม็ดนะ
ไม่มีเมล็ดนะคะ
ออกมาแล้วคุณดูโอ้ดิฉันน้ำลายแตกข้างแก้มเลย โอ้ย
เหมือนส้มโอเนอะเหมือนส้มโอจริง
มันไม่มีเมล็ดอย่างที่น้องใบตองบอก เลยใช่คุณ
แต่เขาบอกว่าไม่ควรคั้นน้ำมะนาวเก็บเอาไว้นานเพราะว่าเปลือกมะนาวมันหนา
มันจะทำให้มะนาวเนี่ยมันมีรสขมนะ
ออกไหม ก็คือเพราะว่าใช้เลย
ใช่เปลือกมะนาวมันจะมีความขมอยู่แล้วก็คือแต่เอาจริงแล้วกินกี่

บางคนเนี่ยถ้าเกิดมะนาวมันเยอะเขาก็กลัวเน่าเขาก็จะคั้นน้ำแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้ถูกไหมเออ ใส่กล่องแล้วแช่
แต่ว่า อันนี้ก็คือแนะนำเอาจริงๆอะคั้นได้แต่ว่าไม่ไม่ควรเก็บไว้นานเพราะว่าผิว แต่อย่างนี้ไม่แนะนำ

มะนาวเนี่ยมีรสขมเยอะ อาจจะต้องเอาเปลือกออกแล้วค่อยคั้นอาจจะช่วยได้ดิ
อันนี้อันนี้คือเขาลองกินให้ดูเหรอ โอ้ดูหน้าเขาดิ ใช่คุณว่ารสชาติเป็นไง เออหน้าเขามี
มีความสดชื่นใช่ไหม เออหน้าเขาเปรี้ยว

ดูดิตายีเอาพิสูจน์แล้วว่าเปรี้ยว เปรี้ยว

มะนาวจริงนี่แหละรสชาติเปรี้ยวจริงเนี่ยนะ
มะนาวยักษ์เนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักสองลูกเกือบห้ากิโลกรัม
โอ้โหสองลูกห้ากิโลอยากลองชิมไหม

พ่อค้ามาเหมาสวนไปด้วยเหมือนกัน

หลายคนที่เขาหันมาปลูกมะนาวยักษ์แบบนี้
อุ้ยนี่ดูกิน กินฉันน้ำลายจริง
น้ำลายแตกสองข้างแก้มอะตอนนี้

แม่ค้าส้มตำดีใจเลยนะ มะนาวลูกใหญ่อย่างนี้เนี่ยบีบนิดเดียวเนี่ยโอ้โหเปรี้ยวปิดเลยนะคะ ใช่